วงการฮิปพอปแรปเปอร์กันบ้างนะคะกับเวย์ไทเทเนียมค่ะ
กลับมาคราวนี้ไม่ทำให้แฟนผิดหวังนะคะกับซิงเกิ้ลใหม่นะคะ
กับเพลงว่ามองนะคะโอ้ยเซ็กซี่ทีเดียวนะคะ
เล่าเรื่องของผู้ชายที่ชอบมองสาวแต่เขาบอกว่าเออเนี่ย
ก็ไม่ได้เจ้าชู้นะเพลงนี้ได้น้องรักอย่างทูพีซาวไซด์ค่ะ
ร่วมแจมด้วยแล้วก็คว้าสองสาวหุ่นเสียนะ
คุณไอซ์อภิษดาค่ะแล้วก็แซมมี่คาเวลมาสร้างสตอรี่แบบ
ซี่ประทับใจหนุ่มนะแต่บรรยากาศจะสนุกสนานขนาดไหน
หลากหลายค่ะหลากหลายมุมมองนะคะ
วันนี้เราก็มาเป็นการมอมแบบแซ่บๆ
เป็นมองอีกแบบ มองอีกแบบนึงค่ะ
ไอว่าเป็นเพลงที่น่ารักแล้ว
หลายๆคนเนี่ยได้เอาไปใช้แน่นอนเลย
ถ้าผู้ชายเจอผู้หญิงสวยนะคะ

ให้นึกถึงเพลงนี้เลยค่ะเพลงมองค่ะ
ก็ฝากด้วยนะคะ ใช่ค่ะ มองค่ะ เธอนั้น sexy and you know it ไม่ต้องกลัวอะไร baby.
Show me คงไม่ผิดใช่ไหมถ้าหันไปมองมองเธอว่า

More, you know what I mean. Mexican หรือว่า Spanish เนี่ย two P with the boy way Southside make some noise. โอ้ยฟังฟังอยู่ก็แบบสม

ไปหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าวิวแล้วนั่นเองนะคะ
ปล่อยมาเมื่อสิ้นเดือนสิงหาคม
ถือว่ายอดวิวไปได้สวยอยู่เหมือนกันนะคะ